โจรนะฮะมีคนร้ายออกอารวาสเหมือนกัน

คืนเดียวเขาไปปล้นสามที่รวด

ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็มีหน้ากากแดงด้วย

เหตุการณ์เกิดแถวมหาวิทยาลัยนเรศวร

ใบแดงนะครับ

สาขาบึงพระอำเภอเมืองจังหวัดพิสุนุโลก
นี่จับภาพคนร้ายคนนี้ใส่หมวกกันน็อกสีดำหน้ากากอนามัยสีแดงลายนี่นะ

แล้วก็ปิดบังใบหน้ามาเอาปืนไปจี้พนักงานให้หยิบเงินให้
ก่อนจะออกจากร้านไปเหตุการณ์เกิดสักประมาณตีหนึ่ง
ของวันที่สิบเก้าต่อเนื่องเช้าของวันที่ยี่สิบสิงหาคมที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองพิศนุโลกก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
สอบส่วนพนักงานผู้หญิงของร้านนี้
ก็บอกว่าคนร้ายเข้ามาที่เคาน์เตอร์แล้วก็ใช้ปืนออกมาขู่
บังคับให้หยิบเงินที่ลิ้นชักได้เงินไป สามพันห้าร้อย กับ ยี่สิบ บาท
แล้วคนร้ายก็ขึ้นรถจักรยานยนต์เป็นฮอนด้าคลิกสีแดงดำไม่ทราบทะเบียนหลบหนีไป
ต่อมาห่างกันสักครึ่งชั่วโมงได้ครับ
ตำรวจของสพชุมชนมหาวิทยาลัยนเรศวรได้รับแจ้งอีกเหตุการณ์หนึ่ง
คนร้ายเข้าไปก่อเหตุลักษณะเดียวกันที่ร้านสะดวกซื้อสาขาแยกสกัดน้ำมัน
และร้านสะดวกซื้อสาขามหาวิทยาลัยนเรศวรใกล้เคียงกับประตูหนึ่งของมหาวิทยาลัย
ในพื้นที่หมู่เก้าตะบนท่าโพนะครับ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นไล่เรียกกันถึงสามครั้งทีเดียว
ตรวจสอบภาพวงจรปิดคนร้ายคนเดียวกันเลยครับ
ใช้ปืนเหมือนกันเข้าไปจี้ก็ได้เงินไปสักหนึ่งพันบาท
ตำรวจก็สกัดจับแต่ว่ายังไร้วี่แวว
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบร้านสะดวกซื้อทั้งสามแห่งที่ถูกคนร้ายคนนี้ป้นไป
พนักงานคนที่เป็นผู้เสียหายพนักงานสาวคนหนึ่งก็บอกว่า
ปกติแล้วร้านช่วงกลางคืนจะมีลูกค้าและประชาชนผ่านไปผ่านมาพอสมควร
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยคืนนั้นเนี่ยมันเงียบมากเงียบแบบสนิทเลยไม่มีคนเลย
คาดว่าคนร้ายคงจะขับรถวนไปวนมาดูแล้วเออเห็นไม่มีคนพลุกพ่าน
บโอกาสครับไม่มีลูกค้าในร้านเลยก็เลยก่อเหตุ
และระหว่างที่หลบหนีก็มีการแวะไปก่อเหตุที่ร้านค้าอีกสองแห่งเป็นร้านสะดวกซื้อเหมือนกัน
ที่อยู่ริมถนนซึ่งนับว่าเป็นการก่อเหตุที่อุกอาจมากทีเดียว
คืนนี้คนจะเยอะมากเลยนะพี่ตกตกมันคนจะเข้าเข้าของออกเยอะแหละแต่เมื่อคืนไม่มีคนเลย ใช่ค่ะเงียบ น่าจะก็น่าจะ เกือบตีหนึ่งประมาณตีหนึ่ง เออเงียบ แสดงว่าเขาน่าจะวนมาดูหลายรอบแล้วเหมือนกัน เกือบตีหนึ่ง เข้ามานี่คือคุมใบหน้าอะไรหมดเลย เขาปิดแมส

เมื่อวานนะฮะพลตำรวจตรีถาวรแสน
ฤทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดพิศนุโลกก็เดินทางไปประชุม
เพื่อเร่งรัดติดตามจับกลุ่มคนร้ายลงพื้นที่ไป
จากนั้นก็กระจายกำลังตรวจสอบกล้องวงจรปิดที่อยู่ตามพื้นที่ใกล้เคียง
แล้วก็ตามเส้นทางที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนีก็คือบึงพระแยกสกัดน้ำมันแยกหนองอ้อ
จนกระทั่งไปถึงหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวรเพื่อไปหาบ่อแสของคนร้าย
แต่ว่าตอนนี้ก็ยังคงไร้วี่แววอยู่นะครับ